ถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบนี้คุณจะดีไหม

เหมือนกันที่ฉันว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน

ไปเจอลูกระเบิดตกใจตะเถนยายชี
หนีไม่คิดชีวิตเลยค่ะคุณขาวิ่งหนีนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะมันเกิดขึ้นจุดไหนอย่างไร
นี่ค่ะเกิดขึ้นในท้องที่สพบวินจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนี่เห็นไหมนี่คือยุทธวิธีของเขานะ
เอายางไปวางล้อมไว้เพื่อป้องกันการระเบิดเนี่ยนะคะ
คนที่ไปเจอเนี่ยพยายามชี้จุดให้เจ้าหน้าที่ดูเห็นไหมน่ากลัวนะคุณ
คนที่เจอเนี่ยก็คือนายฤทธพบลีถนนชัยอายุสามสิบแปดปีค่ะ
พาตำรวจสพบวินนะคะไปชี้จุดที่เจอลูกระเบิด
บริเวณข้างไร่มันสับปะหลังภายในซอยขนำห้า
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยค่ะชี้แบบนี้นะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบตำรวจบอกว่าไปพบระเบิดลูกเกลี้ยงตกอยู่
คุณคะคุณคะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดสภาพพร้อมใช้งาน

นั่นแปลว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอายางล้อรถมาวางปิดไว้
ทีนี้สอบถามคุณฤทธพบคนที่ไปพบระเบิดเธอเล่าบอกว่าเขาเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาแล้วก็พี่อีกคนนึงเนี่ยเดินมาตรวจสอบหลักหมุดเรื่องที่ดิน
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่เจอที่ดินหรอกค่ะไม่เจอหลักหมุดหรอกค่ะ
มาเจอระเบิดเนี่ยนะคะเจอระเบิดตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นของเล่นหรือเปล่า
พอพี่ที่มาด้วยกันเดินเข้าไปดูใกล้เขาบอกว่ามันเป็นระเบิดจริง
สุดท้ายมองหน้ากันแล้วก็ตัดสินใจหนีพร้อมกันเลยค่ะ
จับมือวิ่งหนีออกมาทันนะคะแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที ผมก็ไม่ได้เห็นผมก็ดูทางเข้าว่ามันเป็นถนนแบบไหนเสร็จไปเห็นไอ้ไอ้ลูกนี่แหละครับมันแปลกๆนึกว่าของเล่นพวกบีบีกัน แล้วพี่
เคยเป็นทหารมาก่อนเคยเกณฑ์ทหารมาก่อนเขาเขาอยู่ให้ของแท้ผมก็เลยวิ่งออกเลยครับ ไม่ไม่ได้อยู่ครับ อ๋อ คนที่มั่นใจว่าเป็นระเบิดแน่ๆเนี่ยคือพี่ที่มาอีกคนหนึ่งกับคุณฤทธภพเนี่ยนะคะ

เขาก็จะรู้ว่าลูกระเบิดเนี่ยลักษณะจริงของจริงมันเป็นยังไง

อันนี้คือของจริงสุดท้ายก็วิ่งหนีแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
ตำรวจเองสันนิษฐานว่ามีวัยรุ่นนำวัตถุระเบิดมาซุกซ่อนไว้
เตรียมที่จะก่อเหตุแต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ย
ตำรวจที่ชนบุรีเนี่ยเขามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างเข้มงวดกวดขัน
ก็เลยเอาลูกระเบิดเนี่ยมาทิ้งไว้ในไร่มันสับปะหลังแบบนี้ค่ะ

หลายคนบอกว่าอยากจะพิสูจน์ที่ถ้ามันเป็นของจริงมันจะหนักหน่อย